กัดเฮงของเราในวันนี้หมอไก่จะพาเราไปกราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาบจากไอ้ไข่
และท้าเวสุวรรณที่วัดแห่งหนึ่งที่ชาวตลอดข่าว
รู้จักกันเป็นอย่างดี อยู่ที่ไหนอะไรยังไงติดตามเลยในช่วงของพิกัด เฮงเฮ้ยพิกัดเฮง
สวัสดีค่ะพิกัดเฮงวันนี้นะคะหมอไก่อยู่ที่วัดเขากรวดจังหวัดราชบุรีค่ะ
ถ้าเราจะพูดถึงเรื่องของความเฮ่งความปั้งแล้วก็ความเด็ดนะคะ
บอกได้เลยค่ะว่าที่วัดนี้ไม่เป็นสองรองใครอย่างแน่นอนค่ะ
เพราะว่าที่วัดนี้นะคะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เรากราบไหว้บูชาขอพรกันอย่างเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
เดี๋ยวตามหมอไก่มาเลยนะคะตามมาเลยค่ะ
พิกัดเฮงจุดแรกเลยนะคะที่เรามาวัดนี้ต้องมาทำการขอพรเลยค่ะ
นั่นก็คือที่ตรงนี้เลยค่ะ
ที่นี่นะคะก็จะมีไอ้ไข่พี่จุกแล้วก็น้องจันทิมานะคะ
สำหรับในเรื่องของการไหว้ขอพรเพื่อเสริมดวงค่ะ
ว่าจะเป็นการขอพรเสริมดวงเรื่องของการเงินโชคลาภนะคะ
แต่ที่เป็นทีเด็ดของวัดนี้เลยนะคะ นั่นก็คือไอ้ไข่ที่อัญเชิญมาจากวัดเจดีย์
ใครอยากเฮงอยากปังตามหมอไก่มาเลยค่ะ และนี่นะคะ นี่ก็คือไอ้ไข่ค่ะ
ที่อันเชิญมาจากวัดเจดีจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
ตั้งแต่มีการอัญเชิญในไข่นะคะมาไว้ที่วัดนี้ค่ะ

รางวัลที่หนึ่งมากว่าสิบคนแล้วนะคะ
และพิกัดเฮงที่สองแห่งวัดเขากรวดแห่งนี้นะคะนั่นก็คือที่นี่เลยค่ะ

และหมอไก่ขอกระซิบเลยนะคะคุณผู้ชม
ตั้งแต่ทางวัดนะคะมีการอัญเชิญท้าวเวสสุวรรณมาให้ประชาชนกราบไหว้บูชาค่ะ
มีคนนะคะถูกรางวัลที่หนึ่งจากการมาขอพรกับองค์ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยสองคนเลยค่ะคุณผู้ชม
และนี่นะคะก็คือของไหว้ที่ทางวัดจัดเตรียมไว้ให้ค่ะ
หลักๆนะคะเวลาที่เราจะไหว้ท้าเวสสุวรรณค่ะ
เราจะต้องไหว้ด้วยของสีแดงนะคะ
สำหรับเคล็ดลับการเปิดประตูดวงนะคะง่ายเลยค่ะ
ก็จะมีสองอย่างค่ะจะมีกระเป๋าสตางค์นะคะ
แล้วก็โทรศัพท์มือถือของเราค่ะให้เรานะคะอธิษฐานชื่อนามสกุลนะคะ
ที่อยู่ของเราว่าเรามาจากไหนนะคะจากนั้นนะคะ
เอาโทรศัพท์ค่ะแล้วก็กระเป๋าสตางค์นะคะเวียนนะคะใต้ขาของท้าวเวสสุวรรณค่ะ
พระอาจารย์ท่านกระซิบมานะคะว่าตอนที่ทำพิธีอัญเชิญท้าวเวสสุวรรณองค์นี้ค่ะ
ประทับบริเวณจุดนี้นะคะได้เกิดเหตุการณ์ปฏิหารขึ้นค่ะ
เพราะว่ามีลำแสงจากพระอาทิตย์นะคะส่องมาบริเวณขาขวาขององค์ท้าวเวสสุวรรณพอดีเลยค่ะ
สำหรับอีกหนึ่งเคล็ดลับความปังนะคะอยู่ด้านหลังหมอไก่นี้เลยค่ะ
นี่ก็คือถ้ำพระราหูค่ะเพราะว่ามีความเชื่อกันนะคะว่า
การเดินล่อใต้ถ้ำพระราหูค่ะจะเป็นการสะเดาะเคราะห์นะคะ
ทำให้ดวงชะตาดีขึ้นค่ะเดี๋ยวเดินตามหมอไก่มาขอพรกันเลยนะคะ

หลังจากที่เรานะคะเดินล่อใต้ท้องช้างครบทั้งหมดสามรอบค่ะ
อย่าลืมนะคะนี่ถือว่าเป็นเคล็ดลับสำคัญเลยค่ะ
นั่นก็คือการขอพรนะคะกับพระปางเปิดโลกโภคทรัพย์องค์นี้ค่ะ
เวลาที่เราอธิษฐานนะคะให้เรานะคะเอามือแตะนะคะ
องค์พระแบบนี้นะคะทั้งสองข้างเลยค่ะ
ให้เราอธิษฐานนะคะพออธิษฐานเสร็จแล้วนะคะ
ให้เปล่งวาจามาทั้งหมดสามครั้งนะคะว่าสำเร็จสำเร็จสำเร็จ
รับรองว่าถ้าทำตามเคล็ดลับที่หมอไก่ว่ามานี้นะคะ
คำขอของคุณค่ะจะกลายเป็นความจริงอย่างแน่นอนค่ะ
แต่คุณผู้ชมคะ ที่วัดเขากรวดแห่งนี้
ไม่ได้มีแค่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามที่หมอไก่บอกไปเท่านั้นนะคะ
ยังมีอีกหลายจุดให้มากราบไหว้สักการะเพียบเลยล่ะค่ะ
ใครที่มีเวลาหน่อยจะอยู่ที่นี่ทั้งวัน
ไม่ต้องไปไหนก็ได้บุญเต็มๆอย่างแน่นอนค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะคุณผู้ชมสำหรับเคล็ดลับการเสริมดวงชะตาในวันนี้
จุใจเลยใช่ไหมคะสำหรับครั้งหน้าหมอไก่จะพาไปเฮงไปปังต่อที่ไหน
ต้องติดตามชมให้ได้ในพิกัดเฮงนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
โอ้โหเอาสาธุก่อน สาธุจ้า
ลองไปปรับใช้กันดูแล้วมีโอกาสลองไปที่วัดนี้ฮะ
ใช่แล้วและที่สำคัญใครที่ตั้งใจฟังเมื่อกี้เข้าไปร่วมสนุกตอบคำถาม